ทานอาหารเสร็จแล้วอยากจะพาคุณผู้ชมไปทาน
เขาเรียกว่าเป็นของว่างหรือเป็นขนมหรือเป็นอะไรไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
แต่เชื่อว่าทุกคนชอบทานแน่นอนกล้วยทอด
ใช่ กล้วยทอดเนี่ยเป็นเมนูที่ทุกคนชอบทานแต่ว่ากล้วยทอดร้านที่จะพาไป
ไม่ได้เป็นกล้วยทอดชิ้นนะคะเขาเป็นกล้วยทอดแบบขยำ
กรุบกรอบหอมหวานค่ะ
ไปจ้า ไปลิ้มลองความอร่อยของกล้วยขยำ
กล้วยหยำไม่เคยได้ยินกล้วยขยำ

เขาบอกว่านี่มันเป็นเมนูเด็ดมัดใจคนรักกล้วยทอดคนรักของทอดเลยนะคะ
ขายอยู่ในตลาดล้านช้างเขตเทศบาลตำบลห้วยกระบอก
นะคะแล้วก็อยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ใครที่ชื่นชอบกล้วยทอดนะใครที่เป็นสายกล้วยทอดของทอดนะ
บอกเลยว่าเมนูนี้คุณไม่ควรพลาดคุณต้องมาลองดู
เพราะมันเป็นเมนูที่มีแห่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งเท่านั้น
คุณดูเห็นไหมวิธีการทำของเขาก่อน
เจ้าของเมนูนะคะชื่อว่าคุณยานตานุ่มแย้มเจ้าของเขาบอกว่าเวลาทำเนี่ยเขาจะนำกล้วยน้ำว้าที่มันสุกจัดอะค่ะ
กล้วยน้ำวางอมมาแล้วมาขยำแล้วก็ผสมคลุกเคล้าวเข้ากับแป้งทอดกรอบสูตรของทางร้านที่เขาขายมา๑๐ปีแล้ว
แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวขูดแล้วก็งาก็คือวิธีการทำเหมือนกล้วยแขกแป้งเหมือนกล้วยแขกเลย
แต่ใช้กล้วยที่มันงอมจัดเพราะว่าพอกล้วยงอมจัดคุณจะไปทอดกล้วยเหมือนกล้วยแขก
มันจะอมน้ำมันมันจะนิ่มถูกไหม
เขาก็เลยมาขยำก่อนแล้วก็ใส่สูตรแป้งนะคะแล้วก็นำลงทอดแบบนี้ ทอดลงไปให้เหลืองกรอบ
เท่านี้เองคุณผู้ชมก็จะได้เมนูกล้วยขยำที่เขาบอกว่ากินเข้าไปแล้ว
คุณจะได้รับรสหวานของกล้วยสุกคือกล้วยสุกมันจะมีความหวานไงฮะ
กล้วยสุกหวานมีความหวานหวานบวกกับเคี้ยวไปแล้วกรุบกรอบกรอบ
แล้วก็มีความมันจากมะพร้าวขูดจากงา แล้วก็มีกลิ่นหอมของงาเตะจมูกเข้าไปด้วย น่าทาน
โอ้โห พูดขนาดนี้ไปบ้านโป่งเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้อยากสั่งเยอะ คือน้ำลายแป๊บนึงค่ะเอาเป็นว่าลูกค้าคนไหนที่มาซื้อนะ
ทุกคนบอกว่าติดอกติดใจกันไปทุกรายเลยแล้วก็ร้านนี้ขายดิบขายดีมากนะ
กล้วยขยำเนี่ยค่ะขายได้วันหนึ่งยี่สิบหวีเลยทีเดียว

ขายดีมากแล้วก็คุณป้าเจ้าของร้านแกบอกอีกด้วยแกบอกว่า
แรกที่ป้าแกขายเพราะว่าป้าแกปลูกกล้วยน้ำว้าเอาไว้เพื่อจะไปกินเอง

ลูกไว้ในบ้านก็จะเก็บกล้วยไว้กินเองแหละแล้วก็ให้เพื่อนบ้านบ้างแจกจ่ายกันไป
แต่หลังก็เริ่มส่งจำหน่ายให้กับพ่อค้าด้วย

นี่ยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจเยอะเลย

ก็จริงแล้วในร้านเนี่ยมีหลากหลายเมนูนะ
อย่างที่คุณชนะบอกมีมันทอดเผือกทอดถั่วลิสงทอด
จนถึงเมื่อสักครู่นี้คือไข่นกกระทามันม่วง
อ๋อไข่นกกระทามันม่วง

คุณเห็นไหมเขาทอดแบบไม่อมน้ำมันนะ
น้ำมันสะอาดแล้วก็แบบคุณดูสิกรอบเหลืองกำลังดีเลยอะค่ะ

แบบนี้เขาเปลี่ยนน้ำมันบ่อยด้วยเนี่ยน่าทานมากเลยอะ

ร้านอยู่ในตลาดล้านช้าง
เขตเทศบาลตำบลห้วยกระบอกตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่ง

เปิดทุกวันเลยคุณผู้ชมไปกันได้เลยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ไปจนถึงบ่ายสามโมง
หรือจะสั่งเยอะก็โทรไปสั่งกันก่อนได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่าง ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง นะจ๊ะ
เห็นถั่วทอดเมื่อกี้แล้วแบบ

มีโอกาสไปราชบุรีต้องโทรหาคุณลุง

เดี๋ยวไปราชบุรีนะต้องไปลองทานให้ได้เลย